วัยรุ่นกลุ่มนี้เปลี่ยนถนนให้กลายเป็นสนามรบเฉยเลยค่ะ
คือไปเอาคืนคู่อรินะคะหลายสิบคนเลย
แล้วมีทั้งไม้มีทั้งมีดมีทั้งระเบิดปิงปอง

โอ้โหคุณผู้ชมภาพนี้มันน่าตกใจมาก
ดูนี่นี่ ขี่รถจักรยานยนต์กันมา
เลย แล้ววิ่งไล่กันมีอาวุธกันด้วยทุกคน
แล้วมีกระบะขับผ่านไปคันนึงไม่รู้เป็น
ของแก๊งนี้หรือเปล่าหรือเป็นชาวบ้านที่เขาไม่รู้เรื่อง
ขับมาพอดีแล้วมาเจอแบบนี้โอ้โห
ถ้าไม่รู้เรื่องด้วยเนี่ยเจอแบบนี้ช็อกนะ

วัยรุ่นกลุ่มนี้หลายสิบคนปาระเบิดปิงปองใส่กันแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสะพานคลองห้วยใหญ่ตำบลมาบตะพุธอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ตำรวจสพมับตะพุธและเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบค่ะ
วัยรุ่นหลายสิบคนที่ก่อเหตุขี่รถหลบหนีกันไป
โอ้โห มีรถล้มคว่ำพังอยู่สามคันนะคะ
มีประทัดยักษ์มีระเบิดปิงปองตกอยู่สามลูก
มีคนเจ็บสามคนเป็นผู้หญิงหนึ่งผู้ชายสองถูกสะเก็ดระเบิดค่ะ
ก็ต้องแยกนำส่งสองโรงพยาบาลนะสงสัยเป็นสองฝ่าย
ต้องแยกส่งส่งโรงพยาบาลเดียวกันไม่ได้
กลัวจะไปตามล้างแค้นกันที่โรงพยาบาล
แล้วก็ต้องอายัดตัวเอาไว้นะคะเพื่อสอบปากคำแล้วก็จะมีการดำเนินคดี
ทีนี้จากการพูดคุยกับหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นเขาเล่าให้ฟังว่า
เข้ามากับเพื่อนที่เป็นวัยรุ่นในพื้นที่ตำบลปากน้ำ
ยกพวกมาสามสิบกว่าคนค่ะมาล้างแค้นวัยรุ่นฝั่งตำบลมาบตาพุธ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุปลาระเบิดปิงปองปลาประทัดยักษ์ใส่กันเลยเป็นสิบลูกนะคะ
อีกฝ่ายที่ขี่รถมาถึงล้มเกลื่อนถนนแล้วก็ตะลุมบอลกัน
จนมีคนตะโกนว่าตำรวจมาตำรวจมา

มากับเพื่อนแล้วมือไปมือมือมึงโดน

มาทั้งหมด

ฮะ ห้าสิบกว่าคน แล้วไง
นัดตีกันหรือว่าไง

คู่คู่อลิกลางทางหรือว่าไง

แล้วยังไงเขาคว่างระเบิดใส่เราหรือว่าไง

โอ้โหมากันทีเป็นห้าสิบคนพี่อุ๋ยแล้วนี่ไง
ปลาเองเจ็บเองปลาระเบิดเองมือตัวเอง
ก็เจ็บด้วยเนี่ย โอ้โหมัน มันเกินไปนะ มันเกินไปมากค่ะ
เอาไว้ในที่เกิดเหตุนะคะแล้วก็ไปไล่ดูภาพจาก
กล้องวงจรปิดตำรวจบอกว่าต้องโดนทุกคน
ทุกคนในเหตุการณ์นี้ต้องถูกเรียกมาสอบปากคำและดำเนินคดี
จะห้าสิบกว่าคนหรือกี่คนเนี่ยต้องมาให้หมด
นี่ไงเจ็บเองมือเจ็บเห็นไหมปลาระเบิดใส่
เนี่ย ก็เอาให้หนักหน่อยแล้วกันนะข้อหงข้อหา
หรือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองยังไงผมว่าต้องต้องตามเข้ามา
แล้วก็ให้รับโทษมีความผิดด้วยกันด้วย ค่ะ